นูต่อไปดิฉันว่าหลายคนกล้าทานและอยากทานแน่นอน
ไก่ย่างจ้า ไก่ย่างที่จังหวัดตรังร้านนี้ขายมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ไก่ย่าง
ดูค่ะ เนื้อแน่นๆเนาะ ดูเหมือนกับมันฉ่ำน้ำซอสแล้วก็ดูเนื้อปุยๆนิ่มๆจริงๆ น่ากิน อุ๊ย
ไก่ย่างแบบนี้ต้องยกให้ทางใต้เขาเลยนะ
น้ำลายแป๊บหนึ่งนะ ร้านนี้คือร้านไก่ย่างมุสลิมค่ะเป็นร้านรถเข็นเล็กๆนะตั้งขายอยู่ริมถนนเพชรเกษมอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ ครับ
แต่ว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะตัว เป็นสูตรที่ผสมผสานระหว่างสูตรมาเลเซียและปากีสถาน
จุดเด่นก็คือทั้งเผ็ดทั้งหวานเข้ากันอย่างลงตัวค่ะ
และซิกเนเจอร์ไก่ย่างของร้านนี้นะคะ
โดดเด่นกว่าร้านอื่นก็คือ

และที่ฉันชอบมากเลยก็คือราคาถูก

ส่วนไม้ใหญ่ก็ประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ

แล้วเวลาเขาห่อให้ลูกค้าเนี่ยนะ

มันก็จะหอมแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณฮารูนทิงเหมเนี่ยนะคะบอกว่า
ไก่ย่างทรงเครื่องเนี่ยขายมาหกสิบปีแล้ว
เป็นรุ่นก็คือรุ่นนี้รุ่นที่สามแล้วนะคะ

สืบทอดมาเรื่อยนะคะ
แล้วก่อนที่พี่เขาเนี่ยนะจะย่างไก่ลงบนเตาก็ต้องนำไก่ไปจุ่มกับน้ำหมักเฉพาะของทางร้าน
จากนั้นก็เอาไปย่างด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมนะ
ย่างไปขายไปโอ้โหวันหนึ่งขายได้กว่าสองร้อยไม้นะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
และคุณเชื่อไหมว่าทุกวันนี้มีลูกค้าจากกรุงเทพสั่งซื้อทุกวันเลยนะ
วันหนึ่งประมาณสี่สิบไม้หรือประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยบาท

หน้าฉ่ำแล้วก็ดูน้ำซอสเข้มข้นจริง

คือจุ่มหลายรอบเลยอะ ใช่มันจะเข้าเนื้อนะคะแล้วความสุกจะพอดีเลยล่ะ
ที่บอกว่ามีลูกค้าสั่งจากกรุงเทพนี่คือเขาจะใช้วิธีการส่งโดยรถไฟนะ

คุณอยู่กรุงเทพคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณทานได้เหมือนกัน

สั่งได้เลยค่ะคุณใบตองให้คุณชนะเป็นคนจ่าย

จะบอกว่าคือเขาจะส่งรถไฟนะเป็นรถด่วนช่วงเย็นของทุกวัน
เป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายด้วยนะ โอ๊ย
แล้วลูกค้าก็จะมารอรับที่สถานีปลายทาง ครับ
ช่วงเวลาที่ขายคือประมาณหกโมงเช้า

ไปคุยกับลูกค้าประจำคนหนึ่งคือคุณวนิสาคงชูผล

จนมาถึงทุกวันนี้ก็คือเกือบจะสิบปีแล้ว ครับ
บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเป็นมาตรฐานไม่มีผิดไม่มีเพี้ยน
แล้วที่สำคัญคือมันอร่อยแตกต่างกว่าที่อื่นจริง นะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรสเค็มรสเผ็ดรสหวาน

อะเราอวยกันขนาดนี้แล้วนะคะ

อยู่ตรังก็สั่งไปได้หรือว่าอยู่พื้นที่อื่น
อยากลองสั่งดูก็โทรไปหาคุณฮารุนได้เลยจ้ะ

ใช่ ใช่ นะน้ำ ซอสของ เขาอะ ค่ะ ใช่ไหมคล้ายๆกันนะ
แต่นี่สีจะออกเหลืองส้มมากกว่ากอแร้จะออกแดงนิดหนึ่ง

ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก นะ คำเดียวชัด เหมือนรอยอัน อะยังไงก็สั่งกันได้นะคะ
ใครอยู่จังหวัดอื่นอยากลองก็โทรไปสั่งกันดูแล้วกันนะ